คุณผู้ชมช่วยน้องคนนี้หน่อยค่ะเขาเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ
เขาบอกว่าใครเห็นผู้หญิงคนนี้ขับรถกระบะมาเติมน้ำมันแล้วเดี๋ยวนี้คือเขาไม่มีเงินสดไง
วิธีการคือขอโอนได้ไหมแล้วเวลาโอนเงินเนี่ยเราต้องกดโอนสองครั้งเพื่อยืนยันว่าโอนแล้วจริงถูกไหม
แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้กดไปครั้งเดียวไม่ได้กดยืนยันว่าโอนเงินแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เลยบอกว่าช่วยหน่อยเถอะ
ตอนนี้เขาเองก็เดือดร้อนเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันนี่กล้องวงจรปิดของปั๊มจับภาพได้นะคะ
มาแล้วผู้หญิงขับรถมานะคะเสื้อสีฟ้าเห็นไหมคะลงมาจากรถค่ะแล้วบอกว่าน้องเติมน้ำมันหน่อยเต็มถัง
พอคิดเงินไปค่ะหนึ่งพันแปดร้อยบาท พี่ขอโอนได้ไหมโอนได้น้องพนักงานปั๊มบอกแบบนี้
แต่ปรากฏว่าไม่ได้กดโอนยืนยันแบบสองครั้งเงินไม่เข้าบัญชีเท่าแก่ค่ะ
น้องก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะคะที่ชื่อว่านิตยาทัพบัวพา
ซึ่งเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันหจก สหมิตรบริการมุกดาหาร
ตั้งอยู่ที่ถนนชยางกูลเขตเทศบาลเมืองมุกดาหารนะคะคลิปนี้แหละค่ะเป็นกล้องวงจรปิดนะคะ
รูปภัณฑ์สันธารของคนขับรถเนี่ยก็คือใส่เสื้อสีฟ้ากางเกงขายาวสีดำขับรถกระบะมาเติมน้ำมัน
น้องระบุข้อความบอกว่าวันนี้มีลูกค้ามาเติมน้ำมันจำนวน หนึ่งพันแปดร้อย บาท
แต่ลูกค้าจ่ายแบบโอนเงินเขาไม่กดยืนยันอีกครั้งเงินไม่เข้าบัญชีเท่าแก่
ใครเห็นรถคันนี้กรุณาบอกต่อด้วยทำงานวันละสามร้อยบาทขอความสงสารด้วยนะคะ
เห็นใจอะแต่ก็ไม่แน่ใจไงว่าคนขับเนี่ยเขาตั้งใจหรือเปล่า
ซื้อของไม่ได้มีเงินสดก็เลยขอโอนเงินแต่ลืมกดยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
คือถามครั้งแรกจะถามว่าเลขบัญชีนี้จำนวนเงินนี้ใช่ไหม
มันต้องกดหนึ่งครั้ง แล้วคือพอโอนเสร็จปั๊บเนี่ย ใช่

ใช่แล้วก็ถามว่ายืนยันจะโอนใช่ไหม ใช่

มันต้องกดสองครั้งเพื่อยืนยันว่าโอนเสร็จสิ้นแน่แล้วเนี่ยนะคะ ครับ
ทีนี้เราไปพูดคุยกับน้องพนักงานปั๊ม
ชื่อว่าวิพาพรคำพิลาอายุสามสิบสี่ปี
บอกว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนกะทำงานเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบแปดนาที
ต่อมาก็เดินไปที่ตู้เคาน์เตอร์
พอตัวเองเติมน้ำมันครบตามจำนวนที่สั่งแล้ว
ก็เดินไปถามว่าโอนเงินหรือยัง
ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าโอนแล้วเรียบร้อย
ตอนแรกก็ไม่ได้เอกใจอะไร
เข้าใจว่าคงโอนแล้ว
เพราะพนักงานที่เป็นเพื่อนที่ตู้ที่เคาน์เตอร์เขาก็ไม่ได้พูดอะไร
คือถ้าเกิดว่าโอนเงินแล้วเดี๋ยวนี้มันมีระบบที่ไปแจ้งเตือนใช่ไหมคะ
พนักงานที่เป็นเพื่อนก็ไม่ได้พูดอะไรหรือว่าทักอะไร
แต่พอเวลาผ่านไปสิบห้านาทีเงินยังไม่เข้าระบบฮะ
ก็เลยรู้ว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้ทำการกดยืนยันเพื่อให้การโอนเงินสำเร็จ
หลังจากนั้นคงคิดในใจคิดในแง่ดีนะน้องคิดในแง่ดี
มั่นใจว่าลูกค้าคงลืมแหละก็เลยนำคลิปนี้มาโพสต์
เพื่อตามหาและขอความเห็นใจจนเวลาผ่านไปห้าวันเลยมั่นใจแล้วว่า
อยากเตือนไปยังผู้ประกอบการหรือพนักงานทุกคน
ให้ระมัดระวังบุคคลในภาพนี้ด้วยนะคะ
เหตุการณ์เกิดในท้องที่จังหวัดมุกดาหารนะคะ